คือเห็นแล้วก็สลดหดหูใจจริง

ยังไม่พอเอาค้อนไปทุบกระจกหน้าต่าง

จนเสียหายแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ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
หนึ่งสอง

โอ้โห แล้วดูสิตอนที่พ่อพ่อไปบอกพอแล้วพอแล้วอะ
แล้วเขาก็ทุบกระจกกลัวจังเลยตอนกระจกแตกมันจะกระเด็นใส่หน้าคุณตา
คือหลายคนก็เป็นห่วงคุณพ่อว่าจะเป็นยังไง
เนี่ยเพราะว่าดูอารมณ์รุนแรงมากเลยนะคะ
ทุบกระจกแตกทีละบานละบานไม่พอ
ตรงประตูเสร็จแล้วมาต่อที่ทุบกระจกหน้าต่าง
แตกเพลี้ยแตกเพลี้ยไปอีกทีละบานทีละบานอะ
คือพ่อก็เดินมาห้ามกลับคูตะคอกพ่ออีก
คืออาการเนี่ยนะดูไปดูมาคล้ายคนเมาอะไรสักอย่าง
เอาล่ะคลิปนี้เพจอีซ้อขยี้ข่าว
เขานำข่าวนำคลิปมาโพสต์เอาไว้บอกว่า
ลูกทรพีทำลายทรัพย์สินทุบตีพ่อแม่
พอตำรวจจับตัวไปสุดท้ายก็ถูกปล่อยออกมาอาละวาดเหมือนเดิมค่ะ ต้องการยังจากผมครับ คุณต้องการยังจากผม มึงบ้าแล้วปอบมึง ทำไรพ่อแม่
ดูแล้วไม่ได้กลัวเกรงไม่ได้เกรงกลัวใครเลยอะ
เหตุการณ์นี้เอาจริงยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดขึ้นที่ไหน
แต่ว่าดูแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้นำท้องถิ่นตำรวจในพื้นที่
อาจจะต้องรีบไปดูไปคุมตัวหน่อยไหม
แบบนี้อาจจะเป็นภัยสังคมเป็นอันตรายหรือเปล่านะคะดูสิ

พอเห็นปุ๊บเนี่ยเขาคือห่วงพ่อ
กลัวว่าจะได้รับอันตรายนะคะที่อยู่ในบ้านด้วยกัน

โอ้โหชาวเน็ตบอกทู่ลูกทรพีเลยอะนะคะ
ทำพ่อได้ขนาดนี้แล้วก็รุนแรงอย่างมากเลย
กลัวกลัวกลัวพ่อจะเกิดอันตราย
ขอให้ตำรวจรีบเข้าไปดูไปจัดการหน่อยนะคะ

แล้วมาโดนลูกทำแบบนี้